สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ในค่ำคืนของวันคริสต์มัสนะครับ
กับผมคุปตนันพีสิทธิ์มหันแน่นอนนะครับค่ำคืนนี้หลายจุดหลายพื้นที่
คงได้มีการจัดเทศกาลเฉลิมฉลองตามจุดต่างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
เฉลิมฉลองความสำเร็จของพี่ตูนนะครับสำหรับโครงการเก้าคนละเก้านะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ได้เดินทางถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ท้องฟ้านั้นค่อนข้างที่จะปลอดโปร่ง
จังหวัดเชียงรายไปแม่สายอาจจะต้องระวังหน่อย
นั่นก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูงนะครับ
สูงแรงแบบนี้ก็มีบทบาทสำคัญ
ในการเหนียวนำความชื้นดูดขึ้นไปบนท้องฟ้า
ทำให้มีลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้

ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือปีกตะวันตก
ไม่ว่าจะเป็นแม่ห้องศรจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย
ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป

แล้วก็ติดตามประกาศของสภาพอากาศในพื้นที่ด้วย
นอกจากบริเวณทางตอนบนแล้ว
ตอนกลางจนถึงตอนล่างก็มีโอกาสที่จะเจอฝนเช่นเดียวกัน
ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดฝนในบริเวณดังกล่าว
ก็คือพายุลูกใหม่ที่เกาะตัวขึ้น
ก่อตัวมาเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

ล่าสุดตอนนี้กลายเป็นไต้ฝุ่นไปที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็กำลังจะอ่อนกำลังลงนะครับเพราะว่าเจอลมหนาวเนี่ยแหละครับค่อยมาดูดกลืนความชื้นไปนะครับ
แล้วก็พายุลูกนี้ด้วยขนาดความรุนแรงที่สามารถที่จะพัฒนากลายเป็นไต้ฝุ่น
จึงสามารถให้จะดึงลมหนาวมาเยือนไทยของเราได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่แน่นอนก่อนที่จะเจอลมหนาวนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางก็คงต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ฝน
แล้วก็คลื่นนะครับที่สูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
สีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าคือลมหนาวนะครับสีเขียวสีแดงคือฝนนะครับ
จะพบว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับจะเริ่มมีกลุ่มฝนนะครับเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
ภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคใต้นะครับ
นี่คือช่วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับคำนวณไปจะสังเกตว่าฝนตอนบนเริ่มน้อยลงนะครับ
เพราะว่าลมหนาวจากตอนบนเริ่มแผ่เข้ามาปกคลุมนะครับแล้วก็จะแผ่ลงมาเรื่อยแบบนี้จนถึงวันที่สามสิบนะครับ
จะเป็นช่วงที่แผ่ลงมาแรงที่สุดนะครับหลังจากนั้นก็จะค่อยอ่อนกำลังลงแล้วก็ถอยร่นออกไปนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะครับ
ใครที่จะเดินทางกลับบ้านกับภูมิลำเนาก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ